ไปที่ตลาดปรัฐวิกรหลายคนจะรู้จักตลาดนี้ดี
เพราะว่าคนเนี่ยบางทีก็ไปช้อปปิ้งของกินเขาอร่อย

มีเน็ตไอดอลแล้วก็บล็อกเกอร์หลายคนเหมือนกัน

ไม่น่าเชื่อจะมีมุมเปลี่ยวอยู่ที่ตลาดอะ
คือใครไปทุกครั้งเนี่ยก็จะบอกว่าโอ๊ยจอดรถหายาก
คนพลุกพล่านมากนะคะแต่มันมีจุดบอดอยู่

เพราะว่ามีรอปภของตลาดปฐวิกรเนี่ยค่ะ
ล่อลวงเด็กชายวัยแปดขวบ
ข่มขืนกระทำชำราวในห้องน้ำ
ผู้สื่อข่าวของเราคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ

ไปดูซิไอ้ตลาดหลังห้องน้ำกลางวันแสกเนี่ยสภาพเป็นยังไงบ้าง
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะมันเริ่มจากที่นายชัยวัยห้าสิบหกปี

ไปแจ้งความกับตำรวจสนบึงกลุ่มเมื่อคืนนี้
ว่านายทศพรวัยสี่สิบสี่ปี
ซึ่งเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
ที่ทำงานอยู่ที่ตลาดปฐวิกรเนี่ย
ล่อลวงหลานวัยแปดขวบของเขาไปกระทำอนาจารย์ในห้องน้ำตอนสองทุ่ม
ทีนี้คุณศักดิ์สิทธิ์ไปเนี่ยคุณผู้ชมดู
พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะคะอยู่กลางหัวด้วยซ้ำอะ

มันดูเดินลัดล้อเข้าไปข้างหลังเพราะมันอยู่หลังตลาด
คุณศักดิ์สิทธิ์ก็เดินเข้าไปนะคุณผู้ชมดู

ด้านหน้าก็สว่างดีอยู่หรอกพอเดินเข้าไปเรื่อย

เขาบอกว่าแบ่งออกเป็นโซนผู้ชายและผู้หญิง

มีห้องน้ำทั้งหมดห้าห้องด้วยกัน

ภายในห้องน้ำมีไฟส่องสว่างอยู่สองดวง
แต่มีก็เหมือนไม่มีอะค่ะ
ห้องน้ำดูไม่ได้สว่างขึ้นเท่าไหร่เลยนะคะ
โถปัสสาวะชายด้านหลังเนี่ยแบ่งเป็นเจ็ดบล็อก

นี่แหละน่าจะเป็นจุดบอดที่มิจฉาชีพหรือคนร้าย
และรอปภรายนี้เนี่ยเลือกสถานที่นี้เป็นที่ก่อเหตุ
คำให้การของนายทศพรคนก่อเหตุที่ถูกจับนะคะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำแบบนี้เป็นครั้งแรก

ครั้งแรกคือประมาณเมษายนตอนเที่ยงนี่แหละค่ะ
ส่วนอีกครั้งก็คือล่าสุดห้าพฤษภาคมสองทุ่ม
สาเหตุถามว่าทำทำไม
เขาก็ตอบตรงเลยว่า
เห็นเด็กแล้วอยากกระทำอนาจารย์

คือคนฟังตำรวจฟังยังอึ้งอะค่ะว่าเท่านี้เองเหรอได้เหรอ
ซึ่งที่ผ่านมาเจ้าตัวเองไม่ได้มีประวัติก่อเหตุแบบนี้มาก่อนเลยด้วยนะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์ก็เลยไปพูดคุยกับนายบุญธรทัศจินดา
หัวหน้ารอปภของตลาดปฐวิกรก็หัวหน้าของนายทศพรนี่แหละ
เขาบอกว่าเพิ่งรับนายทศพรมาทำงานได้สามสี่เดือนเองพฤติกรรมก็ไม่ได้บ่งบอกว่าจะเป็นคนแบบนี้เลยนะ
คือดูไม่ออกเลยว่าจะเกิดอารมณ์หรือมีอารมณ์กับผู้ชายกับเด็กผู้ชายค่ะ
เพราะว่านายทศพรเนี่ยมีนิสัยค่อนข้างห้าวแล้วก็พูดจาเสียงดัง
แต่ถามว่าเรื่องปฏิบัติหน้าที่เป็นยังไงก็ถือว่าทำงานได้ดีตามปกติ
มีหลายครั้งเหมือนกันที่เห็นนายทศพรกับเด็กวัยแปดขวบคนนี้วิ่งเล่นอยู่ด้วยกันในตลาด
แต่แหมมันก็ไม่ได้คิดอะไรอะก็เล่นกับเด็กมันก็ดูเรื่องปกติก็ดูเอ็นดูเด็กอะค่ะมันก็
เด็กก็ซุกซนตามภาษาเด็ก สำหรับแรงจูงใจที่ทำให้นายทศพรก่อเหตุ
มีอารมณ์ทางเพศกับเด็กแล้วก็ล่อลวงเด็กเข้าห้องน้ำไป
แกเป็นคนออกห้าวพูดเสียงดังด้วย
ไม่มีออกว่าจะเราจุดบ่งชี้ว่าแกจะเป็นแบบนั้นไม่มี

เด็กก็อยู่ประมาณตามที่นั่นแหละครับ

ครับน่าจะน่าจะเอาอะไรหลอกล่อเด็กให้ตายใจหรือยังไงแล้วก็
ค่อยประเมินพฤติกรรมตัวนั้นออกมา

ผมว่ามันมันก็ไม่ใช่อับก็คนก็น่าจะ
ทุ่มสองทุ่มมันก็มีคนบ้างไม่มีคนบ้างบางวัน

เพราะแกจะดูไม่ออกเลยพฤติกรรมของแก
เด็กเขามีอาการหวาดกลัวอะไรไหมครับ
ก่อนหน้านั้นก็ไม่เห็นผิดปกติอะไรนะครับ

เราก็ไม่รู้ว่าเขาสนิทกันแบบไหนอะไรยังไง

มันก็เราก็รู้ว่าเป็นลูกค้าแม่ค้าในตลาด

แล้วก็เดินตามเอาไปส่งญาติเขา
แต่แบบนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นพฤติกรรมแบบนี้ด้วยซ้ำไป
เบื้องต้นตำรวจสนบึงกลุ่มแจ้งไปสี่ข้อหานะคะ
กระทำชำราวเด็กอายุยังไม่เกินสิบสามปีซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีของตน
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
กระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
พรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากปีดามารดา
ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจารย์
และพาเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารย์
แม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตามค่ะ
ซึ่งล่าสุดนายทศพรก็ถูกฝากขังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก่อเหตุกลางวันแสกช่วงเที่ยงอย่างนี้
ช่วงหัวค่ำสองทุ่มอย่างนี้คือมันไม่ใช่แบบดึกอะไรอะ
แล้วก็เป็นเด็กที่ก็คุ้นเคยนะก็เอ็นดูก็เห็นก็เล่นกันมานะคะ